คุณหญิงสุดารัฐไทยสร้างไทยหกที่นั่งสอสอ

คือคนก็บอกอู้อยากให้คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเหลือเกิน

เรื่องตำแหน่งแห่งหนนี่เหมือนกับท่านเสรีค่ะ
ก็ ยังไม่ได้มีการอะไรคุยกันเลย
คืออย่างที่ ที่ฉันบอกไปตั้งแต่วันแรกนะคะว่า สิ่งที่เรา สนับสนุนเนี่ย
มันเป็นการที่เราทำตามคำพูดของเรา สัญญาประชาคมของเรา ครับ อืม
ตั้งแต่ต้น เมื่อคุณพิธาได้รับฉันทามติ เราก็สนับสนุนคุณพิธาให้ได้เป็นนายกนะคะ
ส่วนเรื่องของหลักการ
ต่อไปก็คือมันต้องมาคุยกันเรื่องของตัวนโยบาย
ตัวที่ว่าถ้ามาร่วมกันแล้วจะทำอะไรนะคะ
แต่หลายส่วนที่เราเราเป็นพรรคเล็กเราก็อาจจะ อยากผลักดันในบางเรื่อง
แต่ถ้าไม่ได้จริงเราก็คงต้องพูดกับ ทาง พัก ที่มาร่วมกันทำงานว่า
อย่างไรเสียเราก็จะขอผลักดันในนโยบายที่เป็นเรื่องหลักๆของเรานะคะ
ซึ่งเราก็มองอยู่สาม สามเรื่องใหญ่ๆเนี่ย
ซึ่งเราเสนอกฎหมายเข้าสภาไปแล้ว
การผลักดันการศึกษาของไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เราก็อาจจะต้องพูดคุยกันว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งแห่งหนนะคะ
เรื่องตำแหน่งนี่ ต้องเป็นเรื่องที่มาทีหลังสุดอะค่ะ
ถ้าเราตกลงการทำงานกันยังไม่ได้ไปตกลงตำแหน่ง
แล้วถ้าได้ตำแหน่งแล้วก็ทำงานอะไรให้ประชาชนตามสัญญาไม่ได้

ดูแลคนตั้งแต่เกิดจนแก่นี่ก็กระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลได้นะ
ทีนี้เราคุยกันในเรื่องของถ้ามันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทางการเมืองไทยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
ต่อ พักร่วมเอาไงต่อ
ถ้าคุณพิธาโหวตไม่ผ่านถ้าตามหลักการ
มันก็คงจะ เป็น เพื่อไทย เป็นพรรคเพื่อไทย นะ

นวนสสเกินยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ เพราะเขาเสนอไว้คนเดียว ก้าวไกลเสนอคนเดียวก็หมด
ถ้าเพื่อไทย ก็เสนอได้สามน่าจะเป็น
เขาตามหลักการก็น่าจะเป็นเพื่อไทยนะคะที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลต่อนะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าถ้ามันเดินตามคันรองนะ
คิดว่าจะเสนอซ้ำไหมควรจะเสนอซ้ำไหม
เพราะว่าในกฎหมายก็เสมอก็คือเดี๋ยวก็พักไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ไปทำความเข้าใจกันใหม่แล้วก็ก้าวไกลก็เสนอชื่อคุณพิธาขึ้นมาให้โหวตอีกครั้งหนึ่ง

มันมันพักต่อไปก็ต้องเป็นพักที่สองเลยฮะ
คือในในมุมของคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย

สอง เขาได้ดำเนินการต่อ อ๋อเลยฮะคือ มันเป็นอย่างนั้น จริงๆครับ คือคือนอก
เหนือจากว่าเขาไปรวมเสียงแล้วกลับมาแล้วก็เสนอคุณพิธา
ซ้ำ ว่าผ่านอย่างนั้นอาจจะทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้
เนี่ยมันก็คงจะเป็นพรรคอันดับสองในการเสนอชื่อ โดยมารยาทและ
ประเพณีทางการเมือง ใช่ งั้นเดี๋ยวก็ โหวตมาตลอดเนี่ยโหวตตลอดไม่ครบ

แต่ว่าท่านเสรีพิสุทธิ์มองว่าถ้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็ไม่ผ่านแล้วเนี่ย
ก็ควรจะให้อันดับอื่นไปแล้ว

แต่นอกจากว่าเขาไปรวมเสียงกันมาใหม่อะไรอย่างนั้นก็ว่าไป
ซึ่ง ก็ ก็สามารถทำได้อย่างที่อาจารย์วิษณุพูด
ว่า จะเสนอซ้ำเสนอได้ขึ้นอันนี้หลักการก่อนนะ

แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยเพราะเพราะว่าเป็นพรรคอันดับสอง ครับ
ซึ่งถ้าเพื่อไทยเขาจะไปดำเนินการในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
หรือว่าเสนอคันดิเดตนายกของเขาเพื่อให้โหวตใหม่เนี่ย ยัง ค่ะ
ยังอยู่ในกลุ่มนี้ไหมฮะกลุ่มที่คุยกันอยู่

ถ้าเพื่อไทยไม่ได้สมมุติ

สองไม่ได้คนที่สามสมมุติไม่ได้
พอไม่ได้นั้นในฝากรัฐบาลมีใครไหมไม่มี

ไม่มีก็ต้องไปฝ่ายค้านแล้วไอ้ฝ่ายฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะ

ทินก่อน คุณอนุทินภูมิใจไทย
ใช่ไหมจะเป็นนายกไหมไม่ผ่านไม่ผ่านก็ไปพลังประชารัฐของคุณประวิทย์แล้ว
ถูกไหมฮะ ไม่ผ่านก็ไปคุณประยุทธ์แล้ว นะ คือ

คือถ้าถ้าในมุมของท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
มองว่าควรจะเรียงลำดับตามพักไปแล้วโหวตนายกไปเรื่อย

ในการที่เขาจะไปจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมฮะ

จริงแล้วปัญหามันคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละค่ะ
ควรจะต้องแก้ไขจริงๆเพราะว่าอุปสรรคปัญหาใหญ่ ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สวนะคะเดี๋ยวสวก็หมดอายุแล้ว นะคะ ค่ะ อำนาจอำนาจหมดแล้วค่ะ แต่ ปัญหา อุปสรรคใหญ่ก็คือแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นอ่าอีกปี เดียว อำนาจโหวตนายกร่วมด้วยก็อีกปีเดียวแต่มัน ยังมีเรื่องอื่นอีกเหรอฮะะคะ ใช่ดิฉันกังวลจริงๆอันนี้พูดใน อ๋อคุณหญิงสุดารัตน์เคยพูดเอาไว้
คนที่มีประสบการณ์นะ แล้วก็ จุดยืนตั้งแต่อยู่พรรคเดิม ก็หลังจากที่ชนะที่หนึ่ง นะคะ อ่า
แต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยนะคะ ดิฉันก็มุ่งมั่นทำเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่แก้เพื่อตัวเอง ไม่ใช่แก้มาเพื่อให้พักนู้นพักนี้ได้ประโยชน์
แต่มันต้องแก้หลักการ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อให้ ประเทศชาติมันเดินหน้าได้
วันนี้เนี่ยแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยจะล็อกทุกอย่างไว้หมดเลย
ถ้าสมมุติว่า ต้องต้องเดินตาม รัฐบาลใหม่ได้เข้ามาคุณต้อง ต้องทำตามแผนยุทธศาสตร์ยี่สิบปี
ต้องเดินตามนี้เลยคุณจะต้องแถลง แนว นโยบายต่อ รัฐสภาถ้าคุณแถลงผิดคุณก็มีความผิดนะคะนโยบายต่อรัฐสภา
ต้องบอกที่มาของเงินให้ถูกต้อง มันมันมีหลุมมันมีอะไรอะมันมีกลไกเยอะแยะที่จะจัดการรัฐบาล อุ้ยแต่
ที่มาจากการเลือกตั้ง แต่แต่ถ้าได้เป็นรัฐบาลขึ้นขึ้นมาแล้วต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
มันมันแก้รัฐธรรมนูญไม่ทันหรอกฮะยังไงก็ต้องเดินตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ก็ต้องต้องต้องเป็นรัฐบาลที่ระมัดระวังที่สุดอะ ถูกไหมคะแต่ตอนนี้ควรจะต้องแก้
แล้วก็ ไทยสร้างไทยก็ขออนุญาตขายของสักนิดเนาะ
ได้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าสภาแล้ว อ่า

แล้วก็ลงชื่อสนับสนุนให้แก้รัฐมนูลสักทีเถอะค่ะ
นะคะ ค่ะพอดีเราก็เสียงไม่ได้เยอะพอที่จะผลัก ใช่ครับ
นี่ไงช่วยช่วยสักหนึ่งเสียงได้ไหม
ช่วยอยู่แล้ว ครับ ช่วยอยู่แล้ว ยังไงติดตามกันต่อนะฮะ
สำหรับการเมืองไทยได้ฟังมุมมองจากทั้งสองท่าน

วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ ขอบพระคุณ ท่านเสรี พิสุทธิ์ครับ ขอบพระคุณคุณหญิงสุดารัตน์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ครับครับสวัสดีครับค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ